หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ศูนย์การค้าสยามภารกรเป็นชาวเมียนมานะคะ
วันนี้คุณแม่ของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาร่วมงานศพของลูกสาว
คุณแม่ก็นำกาแฟมาวางไว้ที่หน้าโรงศพ
เคาะโลงบอกลูกสาวว่าคุณแม่มาแล้วแล้วแม่คือเป็นลมซุดไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศที่งานค่ะ
คุณแม่ของนางสาวตะวัน

ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ศูนย์การค้าสยามภารกรน่ะนะคะ
เดินทางมางานศพลูกสาว

คือทางการไทยก็ได้ประสานกับทางสถานทูตนะคะ
รับตัวคุณแม่และหลานสาวมาเพื่อมาร่วมงานศพ
ที่วัดผาสุกมณีจันทร์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พอแม่มาถึงก็ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ววางไว้ที่หน้าโลงศพ
แล้วก็เคาะโลงให้ลูกสาวรับรู้ว่าแม่ได้มาแล้ว

คือเข่าซุดแล้วก็โอ้โหคนต้องเอายาดมมาให้ดม
พยุงพาไปนั่งเก้าอี้ให้ดมยาดมเนี่ยค่ะ
คือคุณแม่ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
แล้วก็นั่งมองรูปที่ตั้งหน้าศพของลูกสาว
จนทางนายจ้างเข้าไปกอดไปปลอบเพื่อแสดงความเสียใจ
ได้นำพวงหลีดมาร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
เข้าไปพูดคุยปลอบใจคุณแม่และครอบครัว
ประมาณสักสิบนาทีกว่าได้ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานศพเดี๋ยวจะ
อำนวยความสะดวกให้จนงานเสร็จสิ้นขอให้คุณแม่สบายใจ
คุณแม่บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งได้คุยกับลูกสาว
ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาจากกันแบบนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือทราบเรื่องหลังเกิดเหตุไปแล้วสองวัน
ทราบเรื่องจากญาติที่อยู่ในเมืองไทยก็เลยรีบเดินทางมา
ตอนนี้ยังทำใจกับความสูญเสียลูกสาวที่มีอยู่คนเดียวไปไม่ได้นะคะ
ก็เชื่อว่าทางฝั่งพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุก็น่าจะทุกข์ใจไม่แพ้กัน
ในขณะที่ครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ
ซึ่งคนจีนเองก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย

เดินทางมาติดต่อเพื่อขอรับศพแล้ว
บรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
บรรดาสื่อมวลชนไปรอติดตามทำข่าว
หลังมีกระแสข่าวว่าญาติของผู้หญิงชาวจีน
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เด็กอายุ สิบสี่ ปี
ก่อเหตุยิงในห้างหรูใจกลางกรุงเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยแหล่งข่าวจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตชาวจีนนั้นประสานทางสถานทูตครับ
จะเข้ามาวันไหนเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยขอเก็บข้อมูลเป็นความลับ ในขณะที่แหล่งข่าวอีกคนนั้นบอกว่าตอนนี้ครับ ร่างของผู้เสียชีวิตชาวจีน ก็ยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้อยู่ในขณะที่ ญาติ ของผู้เสียชีวิตนั้นบางส่วนเดินทางกลับค่ะ จีนไปแล้วนะครับ เหลือเพียงพ่อของผู้ตายครับที่ยังอยู่ในประเทศไทย เพื่อดูแลญาติอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวอยู่

ครับขณะที่นายแพทย์ทศพรเสรีรักครับประธานกรรมธิการสาธารสุขสภาพผู้แทนราษฎรวันนี้เดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับย่านศรีลมเพื่อติดตามอาการผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้หญิงชาวสวปปอลาวเป็นแม่บ้านที่โดนยิงเหมือนกันครับหลังจากที่แพทย์เจ้าของไข้อนุญาตให้เข้าเ
ระสุนไม่ได้โดนจุดสำคัญ อาการตอนนี้คือพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ว่าต้องทำกายภาพบำบัดอย่างน้อยครึ่งปีครับ พี่มิ้วคุณผู้ชม หก เดือนนะฮะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นพนักงาน subcontract ของห้างที่เกิดเหตุ เบื้องต้นยังไม่ได้มีใครติดต่อมาเพื่อจะรับรองหรือว่าแจ้งเอื มค่ะรื่องการช่วยเหลือเยียวยารวมถึงค่ารักษาพยาบาล ดังนั้นเอายังไง
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเดินหน้าไปทุกๆวันเนี่ยนะฮะ ทางคุณหมอทศพรก็เลยบอกว่าทางคณะกรรมาธิการเนี่ยขอเป็นตัวแทนสสครับพร้อมจะดูแลช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ รวมทั้งให้คำมั่นกับญาติผู้บาดเจ็บ สามารถประสานงานขอความช่วยเหลือด้านต่างๆได้ครับ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆตัวเลขงบประมาณอะไรต่างๆตรงนี้คงจะมีการหารือกันเผื่อจะมีช่องทางในการช่วยเหลือได้เพิ่มเติมส่วนเรื่องสภาพจิตใจของผู้บาดเจ็บนั้นเดี๋ยว
รอให้ทางนักจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้วก็บำบัดรักษาเยียวยาอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้คุณหมอทศพรครับได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บอีกคนครับพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ยิงสยองเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ